อยากจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ไปที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
วัดแห่งนี้เป็นวัดดังของจังหวัดเลยนะ
แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรที่เป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของหลายคน
เราไปเปิดตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าหลายคนนะคะอยากจะไป
แต่ยังไม่รู้ว่าถ้าไปแล้วต้องมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร
มีวิธีการสักการะบูชาอย่างไรกันบ้าง
วัดนี้สวยงามมากเลยนะคะ
วัดหลวงพ่อโสธรหรือวัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงค่ะ
เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลาย
เป็นสถานที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธร
ที่ชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความเลื่อมใสสัทธาในความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรเนี่ยถูกเล่าสืบต่อกันมานะคะ
บอกว่ามีคนเนี่ยพบท่านลอยน้ำมาในแม่น้ำบางปะกง
แต่พอจะนิมนต์จะอันเชิญท่านขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นโอ้โห
สุดท้ายนี่นะต้องทำพิธีอันเชิญขึ้นมาค่ะ
จึงจะสามารถยกท่านขึ้นมาได้
และนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นความเลื่อมใสสัทธา
และเป็นที่สักการบูชาของชาวบ้านมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
โดยหลวงพ่อโสธรนั้นถือเป็นหนึ่งในองค์พระสามพี่น้องที่ลอยน้ำมา
พร้อมกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม
และอีกที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง
นี่ค่ะเป็นสามองค์นะคะที่ไหลไปตามแม่น้ำแล้วก็ขึ้นมาประดิษฐานอยู่แต่ละแห่ง
โดยหลวงพ่อโสธรนี้เป็นหนึ่งในองค์พระสามพี่น้องนะคะที่เรานั้นเลื่อมใสสัทธากันมาก
หลังจากนั้นค่ะก็เลยมีคนเข้ามาขอพรรวมถึงบนบานสารเก่ากับหลวงพ่อ
ส่วนใหญ่นะก็มักจะสมหวังในสิ่งที่ร้องขอไป
พอคนขอพรและสมหวังไปเยอะแบบนี้ก็เลยทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อวัดโสธรนั้นกล่าวขานไปไกลถึงต่างประเทศ
นี่ไงพี่ชิสาเขาหอบไข่กันมาตระก้าใหญ่เลยมีใครจะทำไข่พะโล้หรือยังไงเขามีงานเลี้ยงอะไรกันหรือเปล่า
คุณคะเพราะว่าตามความเชื่อนะใครที่สมหวังดังคำขอแล้วเนี่ยก็ต้องมาปฏิบัติตามคำสัญญาก็คือการแก้บนด้วยไข่ต้มนั่นแหละ
ฟังดูแล้วนี่นะคะก็เหมือนเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะแต่ที่นี่ต้องมีวิธีการหน่อยค่ะ
เพราะเขาเชื่อว่าหลวงพ่อโสธรท่านชอบไข่ต้มบางรายนี่นะคะก็บนไว้เป็นร้อยร้อยฟองเป็น พันๆฟองก็มีใครที่ขอเรื่องยากๆหน่อยเนี่ยก็เอาเป็นจำนวนเยอะหน่อย นะคะวิธีการเนี่ยนะคะเอาไข่ต้มมาแก้บนเนี่ยไม่ใช่เอามาแล้วก็ถวายเฉยๆนะจะต้องมีการปอกไข่ต้ม สองถึงสาอืม อืม ม ฟอง ด้วยแบบ นี้ค่ะ โอ้โฮ ดิฉันคิดว่าจะให้ปอกทั้งหมด ถ้าเกิดว่าแก้บนเป็นพันฟองแล้วมือไม่หงิกกันเลยล่ะ คราวนี้เออเออเอาแค่ สองสาม ฟองเป็นพิธี แล้วก็อย่าลืมค่ะถวายน้ำก็ต้อง

ได้เหมือนกันนะคะแต่ถึงแม้ว่าจะมีคนมาแก้บนกับหลวงพ่อสมหวังแล้วก็สุขสมหวังไปหลายเรื่องแล้วแต่มีข้อห้ามนะคุณผู้ชมมีอยู่เรื่องหนึ่งไม่ควรขอเลยก็คือขอให้ไม่เป็นทหารคือเรื่องนี้ไม่ได้นะคือขอให้ไม่เป็นทหารไม่ได้เพราะว่าเป็นทุกลายอ่ะเรื่องนี้ต้องเว้นเอาไว้ใครไปขอเรื่องนี้รับรองว่าโอ้โหโดนแน่ได้แน่ไม่เป็นแน่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่อง
แล้วก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะที่สามารถไปกราบไหว้ขอพรสิริมงคลกับหลวงพ่อโสธรที่วัดแห่งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราได้ ที่ นี่นะ จริงๆดิฉันไปมาหลายครั้งแล้ว นะ หลวงพ่อโสธรที่สมุทรปราการด้วยแล้วก็ที่ฉะเชิงเทราด้วยก็ เห็นบรรดาญาติโยมญาติมิตรทั้งหลายเนี่ยหอบตะกร้าโอ้ยถือไข่บางคนเนี่ยแบกเป็นเข่งๆเป็นลังๆมาเลยก็มีดิฉันก็ตกอกตกใจเคยไปกระซิบถามเขาเหมือนกันว่า คุณพี่คุณพี่โชคดีขนาดนี้คุณพี่ทำอะไรมาถึงได้มาแก้ ค่ะ ว่า
บนเยอะแยะขนาดนี้ บางคนเขาก็บอกงี้ โชคดีของพี่พี่บอกน้องไม่ได้หรอก เออยัง คาใจอยู่ทุกวันนี้เลยคุณผู้ชมว่าคุณพี่ท่านนั้นเนี่ยโชคดีอะไรเพราะเขาหอบมาเป็นแบบคันรถเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้ นี่แหละ อืม ใครที่อยากลองดูว่าจะโชคดีจริงอย่างคุณพี่ที่ฉันว่าหรือเปล่าก็ไปลองกันไค่ะ ว่า โอ๊ ย โอ้โฮ คงโชคดีแบบว่าอื้อฮือ ใหญ่ ๆ หนัก ๆ เลยนะ ด้นะคะที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรากันนั่นเองนะคะขอ โชคขอพรกันมาด้วยแล้วกัน ค่ะ